ก่อนถึงสถานีสยามนะคะ
ผู้หญิงสามคนค่ะเป็นลักษณะของการโต้เถียงกัน
เกือบจะแบบเกือบจะตุ๊บตับเหมือนในคลิปเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะแล้วก็เล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่ม

จะมีผู้หญิงสามคนในคลิปนี้นะคะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดมากนัก
แต่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะจะมีผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อเชิดสีขาว
สะพายกระเป๋าสีชมพูเราเบลอภาพเอาไว้นะคะผู้หญิงคนนี้ถูกต่อว่าว่าเป็นมนุษย์ป้า
เพราะผู้หญิงเสื้อเชิดสีขาวสะพายกระเป๋าสีชมพูไปต่อว่า
ผู้หญิงสองคนคนหนึ่งเสื้อขาวคนหนึ่งเสื้อเขียวค่ะ
คือไปต่อว่าผู้หญิงสองคนนี้ว่าทำไมไม่ขยับเข้าไปชิดด้านใน
แต่ผู้หญิงสองคนนี้เขาตอบว่ามันขยับไม่ได้แล้วเพราะเนี่ยมีของขยับต่อไปไม่ได้
ก็เลยเถียงกัน แล้วมันเถียงกันแบบหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนต่อว่ากันถึงขั้นที่ว่าสมองไม่มีเหรอ
อย่างนี้แล้วก็ฉุดกระชากันเนี่ยนะคะ ผู้โดยสารที่อยู่เต็มขบวนรถแบบนี้เขาก็ตกใจสิ
อยู่ดีไปโอ้โหทะเลาะกันอยู่บนนี้ค่ะ
ถ้าท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้าอยู่เป็นประจำเนี่ยนะฮะหรือว่าเคยขึ้นเนี่ยนะ
คือตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเวิ้งตรงกลางที่มีประตูเข้าออกขึ้นลง
คุณป้าอาจจะถามว่าทำไมไม่เข้าไปข้างในนู่นอะ

จะได้ชิดเข้าไปหน่อยแต่ว่าคนที่ถูกต่อว่าเนี่ยเขา
ว่าเข้าไปไม่ได้เขามีของ ข้างในมันก็จะมีเก้าองเก้าอี้อะไรพวกนี้ใช่ไหม ใช่ คือคนที่โพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าขออนุญาต พี่ๆทุกคนที่อยู่ในคลิป เพราะถ้าเป็นเราคงไม่ใจเย็นแบบนี้ ป้ากระเป๋าชมพูอย่าฟ้องหนูนะ

น้ำใจถ้าขยับได้ก็ขยับขยับไม่ได้ก็อย่าไปต่อว่ากันนึกออกไหมก็ต้องดูสถานการณ์เฉพาะหน้าค่ะ
แต่ดูจากผู้คนในขบวนรถมันก็ ไม่ได้ถึงขั้นแบบหนาแน่นเป็นปลากระป๋องนะ มันไม่มันจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องมามาไล่ว่าไล่เถียงกันในเรื่องแบบนี้
ใช่ต้องใจเย็นค่ะ